คำแรกวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของผู้บริหารของไทยรัฐ
ที่ไปร่วมกันทำพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยหกนะฮะ
ที่บ้านนาบัวอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิษฐ์นั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทยรัฐด้วยนะครับ
ที่ทางด้านของนายสุรศักดิ์อินศรีไกรครับ
เป็นผู้บริหารเป็นผู้อำนวยการนะฮะของสำนัก อำนวยการรักษาการ
ตำแหน่งที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ
ก็เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลัยบริเวณหน้ารูปนายกัมพลวัชลพล
ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยานะครับแล้วก็เป็นผู้รับมอบ
แล้วก็นายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานสนับสนุนธุรกิจ
ผู้ส่งมอบพร้อมกับมอบเงินในการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิ
เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยหกบ้านนาบัวครับ
ซึ่งในครั้งนี้นะครับชาวบ้านได้ร่วมการบริจาคเงินสมทบ
รวมทั้งนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยหกก็มอบเงิน ห้าพัน บาท
จากโครงการธนาคารขยะนะครับเพื่อมอบเข้าไปจัดตั้งมูลนิธิ
เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยหกบ้านนาบัวด้วย
ก็กล่าวรายงานการดำเนินโครงการและกล่าวมอบอาคารหนึ่งร้อยปีกัมพลวัชรพล
บอกว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้นมีนโยบายเพิ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอีกสิบโรงเรียน
ในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการนายกัมพลวัชรพล
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐจึงได้รับเอาโรงเรียนบ้านนาบัว
เข้ามาอยู่ในโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทนั่นเองนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางด้านประธานในพิธีก็คือ
นายสุรศักดิ์อินศรีไกรบอกว่าในนามของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ขอขอบคุณทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็มูลนิธิไทยรัฐ
ที่ได้ช่วยเหลือได้สนับสนุนเรื่องของการศึกษา
แล้วก็พัฒนางานด้านอื่นของชาติอย่างมีคุณภาพตลอดเวลานะคะ
ส่วนทางด้านพ่อเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะก็คือ
นายธนากรอึ้งจิตภัยศาลบอกว่าในนามชาวอุตรดิตถ์นั้นชื่นชม
แล้วก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะที่เห็นถึงความสำคัญของการศึกษาชาติ
โดยได้มอบอาคารร้อยปีกัมพลวัชรพลให้แก่สถานศึกษารวมถึงชาวบ้าน
ให้ได้มีอาคารเรียนในการใช้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาต่อไปนะคะ
ในนามของชาวอุตรดิตถ์นะครับผมวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
และด้วยความชื่นชมด้วยความขอบคุณนะครับที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับมูลนิธิไทยรัฐนะครับ
ได้กรุณามาส่งมอบอาคารหนึ่งร้อยปีกัมพลวัชรพลที่โรงเรียนบ้านนาบัว ตำบลนาขุม
อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันนี้นะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการต้องพัฒนาคน
เพราะฉะนั้นการพัฒนาคนที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปประเทศหรือปฏิรูปอื่นใดก็คือการปฏิรูปการศึกษา
เพราะฉะนั้นการที่ท่านเองมีวิสัยทัศน์ในการมาส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาถือว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก
สมควรที่ได้รับรางวัลจากยูเนสโก้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนชาวไทย
แล้วก็พวกเราทุกคนครับที่ท่านเองนะครับได้ทำสิ่งดีนะครับแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาโดยตลอด
ครับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านกัมพลวัชรพล
กับสิ่งดีที่ท่านหยิบยื่นให้กับเด็กนะครับหยิบยื่นให้กับการจัดการศึกษาในครั้งนี้ครับ
ทางด้านนายวัชรวัชรพลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานสนับสนุนธุรกิจ
กล่าวว่ารู้สึกดีใจครับที่เห็นครูนักเรียนและชาวบ้านในชุมชนนั้น
เข้ามามีส่วนร่วมกับทางโรงเรียน
ทางนี้ไทยรัฐก็จะสารต่อปฏิฐานของผอกัมพลวัชรพล
ในพื้นที่ห่างไกลต่อไปครับ

ชาวบ้านที่บ้านนาบัวแห่งนี้นะครับ
ที่ ให้ความร่วมมือแล้วก็ ทำให้เรารับรู้ได้ว่าให้
การสนับสนุนนะครับในการที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐนั้นเข้ามา
พัฒนาช่วยเหลือทางโรงเรียนที่นี่ครับ
นะครับจะเป็นที่นครสวรรค์ครับ
ซึ่งน่าจะ ภายในประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนี้
เมื่อโรงเรียนแห่งนี้ส่งมอบให้กับทางราชการแล้วนะครับ
มูลนิธิไทยรัฐก็จะเข้าไปสนับสนุนแล้วก็พัฒนา
ตามแผนยุทธศาสตร์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งอื่นทั่วประเทศต่อไปนะครับ
นี่แหละค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการศึกษาที่